อมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ ไอซ์อภิสดาเครือคงคาค่ะ

พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

อภิษรู้สึกกินเยอะเหลือเกิน
แล้วจะกินเยอะๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆอภิ ดีดี เฮ้ย

เมื่อกี้การร้องเพลงใช่เหรอ โอเค ใช่

คุณแม่เข้าใจอะนี่คือห่วงว่าตัวเองเนี่ยอ้วนขึ้น

คือคุณแม่อยากให้คำแนะนำแต่พอเห็นแล้ว

มันตุ๋ยตุ๋ยอะคุณแม่
ต้องบอกว่าลูกทั้งสองคนเป็นคนมีเสน่ห์มากนะ
แต่จะมีเสน่ห์อย่างเดียวไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
หุ่นเราก็ต้องรักษาด้วย

ก็นี่อยากจะรักษาอยู่แต่รายการของเรา

เชฟกระทะหล่อที่สัญหาเอาเชฟหล่อทั่วฟ้าเมืองไทย
ฝีมือเด็ดเมนูอร่อยมาทำกันแล้วอย่างนี้
อภิษจะอดใจไม่ชิมเชฟได้ยังไง
ไม่ชิมเชฟค่ะเราไม่ชิมเชฟค่ะลูก

ตกไปคำเดียวแหมพวกนี้ก็จับผิดเหลือเกิน
ไม่ได้หรอกลูกเราจะมากินเชฟในนี้ไม่ได้
ต้องทำยังไงล่ะคะอภิษถึงจะพอใจ
คุณแม่กับพี่กาต้องหาเชฟใหม่
เมนูใหม่มาให้อภิษเอาที่มันไม่อ้วน
คือวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเชฟที่แม่คัดสรรมา
แล้วก็คนนี้เนี่ยอยู่ในลิสต์สิบเชฟหล่อของนิตยสารชื่อดังด้วย
เดี๋ยวแม่จะแอบกระซิบให้ก่อนว่าเชฟคนนี้เนี่ยนะ
กระซิบสิแม่นี่พูดดังไป เขานะ
เมนูอร่อยเป็นแบบ low fat มาด้วยค่ะ

ใจอาทิตย์จังเลยเอาไปสิบโอ๊ย

เมนู low fat เดี๋ยวไปเชิญเข้ามาเลยค่ะคุณแม่

เชฟกระทะหล่อ ดี หล่อหล่อหล่อ

เชฟภูมิ ปรีดาพลพลางกูล
ในสิบเชฟกระทะหล่อสุดแซ่บ

เชฟหนุ่มสูง ยาว เข่าดี
ดีกรีหนึ่งในสิบเชฟสุดฮอตที่เหล่าแม่บ้านประจันบานของเรา
คัดสรรมาให้คุณสาวๆได้ฟิน ได้จิ้นกันทั่วหน้า
ทั้งความหล่อและฝีมือการทำอาหารที่ถือว่าจัดจ้านเด็ดไม่แพ้เชฟหน้าไหน
แต่วันนี้เชฟภูมิหอบเมนูรสแซ่บอะไรมาฝากกันนะ
เชฟภูมิขาบอกหน่อยเร็ว
มาแล้วค่ะขอต้อนรับเชฟภู

เชฟนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มาเจอแม่บ้านประจำบานของเรา

แรกของเราและของเชฟนะคะ
เราก็อยากจะรู้จักเชฟมากเลย

ถ้าอย่างนั้นวันนี้จะสัมภาษณ์เชฟสักสามชั่วโมงไปเลยแม่ เยอะไป

เก้าอี้อยู่ไหนครับ รายการมีไม่ถึงรายการมีไม่ถึง
เชฟบอกว่าจะเอาเก้าอี้นะนั่งคุยได้เลย เอามาให้แม่ไงเพราะเห็นกระดูกกระเดี่ยวไม่ได้
แหมเชฟของแม่ต้องเป็นแบบมีล้อแม่ชอบวิวแชร์
แต่ต้องบอกว่านะก่อนที่เราจะสัมภาษณ์เชฟแบบจริงจัง
ทำไมรู้ไหม คือแม่เองอะเคยเจอมาว่าเชฟเนี่ยติดหนึ่งในสิบนะ
ธรรมเนียบเชฟสุดหล่อในนิตยสารชื่อดังเล่มนึง

มามากแล้วครับ ตายมามากแล้วค่ะแต่ตอนนี้เชฟก็มีความน่ารักนะ
แต่ตอนนี้โสดหรือเปล่าล่ะเราอะ

เหมือนโดนตบหน้ากลางสี่แยกเลยค่ะ
เชฟตอนนั้นเป็นยังไงคะตอนที่ได้ติดธรรมเนียบแบบสิบเชฟรูปหล่อเนี่ย

คือก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเลยครับแล้วก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าจะไปลง

เป็นเชฟคือทำอะไรอยู่แล้วที่ไหนแล้วมันเป็น
เชฟได้ยังไงอะคะ ก็ทุกวันนี้ผมทำร้านเป็นคล้ายๆเป็นร้านข้าวกล่อง คือผมส่งพวก

Launch ให้พวกแบบ office building นะครับแล้ว อ๋อ
คือเป็นทรงมันคล้ายๆปิ่นโต นะครับชื่อไอ กูเม่ นะครับอ๋ อ นี่ไง
ว่าผมรับทำเมนูอาหารให้ตามร้านอาหาร
นะครับแล้วก็สมมุติว่ามี
เราว่าเราเคยได้ยินเพราะว่ามันจัดสวยมากใช่ไหม
ไอจีที่มันแบบจานหนึ่งอะดูแบบดูสวย

แล้วยังไงนะคะนอกเหนือจากทำข้าวกล่องไปส่งแล้ว
รับออกแบบอะไรบ้างนะ
คือรับดีไซน์เมนูอาหารให้ร้านอาหาร

ก็เมื่อก่อนนี้ผมได้มีโอกาสไปอยู่ที่

เชฟอยู่อยู่ในสถานทูตเชฟฝรั่ง

แล้วเชฟแบบว่าถนัดอาหารทั้งไทยฝรั่งแล้ว
เมนูเด็ดของเชฟคืออะไร เมนูเด็ด

คือหนึ่งในเมนูที่ผมชอบมากที่ผมทำบ่อยก็คือเป็นเมนูที่วันนี้เราทำกันนี่แหละครับ

เป็นเม็ดหรือเป็นเปลือก

มันเป็นผลไม้ ล้างปาก ครับ ครับ

มันไม่ได้มันมีเม็ดมันอะไรอีกเยอะแยะเลยอะ
ก็มันมีวิธีการทำคือผลไม้มีรสหวาน

อาหารเราจะแต่งหวานก็ได้แต่งเปรี้ยวก็ได้แต่งเค็มก็ได้เพราะฉะนั้นคือ
ความหวานของผลไม้ก็สามารถเข้าได้อาหารคาวเหมือนกัน
นอกจากเมนูที่เชฟบอกนี่คือเอามังคุดเนี่ยมีประโยชน์
ที่แม่ว่าเอามาทำเป็นยำมังคุด
เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะแม่

ทุกคนการันตีมาขนาดนี้แล้วนะคะ
จากที่อยากกินปกติคือตอนนี้อยากกินมากๆในจินตนาการมันต้องแบบ

ลงตัวแม่

เชฟไปโชว์เสน่ห์ปลายจวักของเชฟกันเลย
กับช่วงนี้เชฟกระทะหล่อ